วันนี้ความจริงตอนเที่ยงเนี่ยมีกลุ่มผู้ชุมนุมที่เขานัดหมายกันเอาไว้เนี่ยนะครับ
นำโดยแนวร่วมธรรมศาสตร์และการชุมนุม ตอนเที่ยงนะแถวแยกอโศก
แห่ขันหมากใช่ไหมคะ เป็นคาร์ม็อบเป็นเดินขบวนบอกจะแห่ขันหมาก
เหมือนกับไปสู่ขอระหว่างเพื่อไทยก้าวไกลแบบแหมให้อยู่ด้วยกันนะ
มีธีมชุดเลยใส่เป็นชุดแบบแต่งงานอะสีขาวสีครีมสีชมพู
อยู่ดีบ่ายสองเนี่ยขบวนขันหมากยังไม่ทันถึงไหนเลยนะฮะทั้งพักก้าวไกลพักเพื่อไทยเนี่ย
เอ้า เกมพลิกมันเปลี่ยนหมดแล้วสถานการณ์ ฟ้าผ่าลงมากลางใจเลยค่ะ
หลังจากนั้นไปดูนะครับว่าเกิดอะไรขึ้นที่พักเพื่อไทยครับ

เริ่มดุเดือดแล้วนะคะที่หน้าพรรคเพื่อไทยค่ะ ทุกผู้ชมครับ
นี่คือภาพที่กลุ่มผู้ชุมนุมกลุ่มทะลุวังนะฮะ กลุ่มทะลุวังนี่จำได้ไหม
เคยมาตอนที่เพื่อไทยเขาเชิญพลังประชารัฐมาหารือ
มาโรยแป้งใช่ไหมคะ นั่นแหละนี่ฮะนำโดย
บุ้งตะวันแล้วก็ต้นน้ำนะครับมาที่ที่ทำการพักเพื่อไทยทันทีนะฮะ
นี่บันไดทางขึ้นตึกนะฮะ หุ่นผ้าขาวดิบนี่ฮะ
สามหุ่นแล้วก็เอาเลือดหมูนี่มาสาดนะครับมาเผาหุ่นนะครับ
บอกเป็นการแสดงออกเชิงสัญลักษณ์ หุ่นเหล่านี้คือตัวแทนของคนเสื้อแดงเก้าสิบเก้าศพ
ที่เสียชีวิตจากเหตุการณ์ชุมนุมที่วัดปฐุมวนาราม
แล้วก็คนที่ถูกอุ้มหายหลังรัฐประหารปีห้าเจ็ดนี่ฮะ
สาดเลือดหมูราดน้ำมันก๊าซจุดไฟเผา แล้วก็ตะโกนต่อว่าด่าทอพรรคเพื่อไทย
บอกที่ทิ้งก้าวไกลไปเนี่ยไปจับคั่วรัฐบาลใหม่เนี่ย
นี่คือการลืมคนเสื้อแดง ที่เคยสละชีวิตเพื่อประชาธิปไตยไปแล้วหรือยังไร
ผิดคำสัญญาได้อย่างไรนี่คือการหักหลังประชาชนหักหลังคนเสื้อแดง
นี่มวลชนกลุ่มทะลุวังนี่เห็นไหมฮะยังเอาเลือดหมูใส่เครื่องพ่น
ไปฉีดพ่นใส่ตรงกำแพงบันไดทางขึ้นพักเพื่อไทยด้วยนะครับ
ตอนนี้นะครับ
นี่นะครับทางรอปภก็ต้องพยายามมากันเอาไว้นะครับ
มวลชนบางส่วนเนี่ยพยายามจะบุกขึ้นเข้าไปในที่ทำการพรรคเพื่อไทยให้ได้นะครับ
ความจริงก็เอาแผงเหล็กมากั้นตั้งแต่เช้าแล้วนะ มาขวางทางบริเวณบันไดทางขึ้นนะครับ ค่ะ
จนเกือบเกิดการปะทะกันเกิดขึ้น
หัวหน้ารอปภก็ต้องเข้ามาห้ามทับห้ามศึกนะฮะ
ต้องดึงรอปภที่ประจำการตรงนี้เข้าไปด้านในก่อน
เดี๋ยวเหตุการณ์มันจะบานปลาย
แล้วต้องเปลี่ยนรอปภอีกชุดหนึ่งมานะนี่จังหวะตรงนี้เห็นไหมฮะ
อีกชุดหนึ่งก็ต้องเอาถังดับเพลิงเนี่ยไปดับไฟที่เผาหุ่นอยู่ด้านหน้าทางขึ้นบันได
พอไปเอาไฟไปดับก็ไม่พอใจครับกลุ่มผู้ชุมนุมก็เลยเครื่องปลาเศษหุ่นเศษขี้เท่าเนี่ย
ขึ้นไปบนที่นี่บันไดทางขึ้นพักเพื่อไทย แล้วก็เปิดเพลงแห่ขันหมากให้เลยนะฮะ
เพราะเดิมตั้งใจจะแห่ขันหมากมาสู่ขอนะเพื่อไทยกับก้าวไกล
นี่ก็เลยเปิดเพลงแห่ขันหมากประชดเสียงดังลั่นพักเลยนะฮะ

นี่ฮะทางโฆษกภักดิ์นะครับ
ก็ต้องไปรับหนังสือจากทางกลุ่มผู้ชุมนุมนะ

ว่าไม่อยากให้เพื่อไทยกับก้าวไกลต้องแยกจากกัน

ผู้หญิงนะฮะทางทีมโฆษกภักดิ์เพื่อไทยนะครับ
ที่ออกไปรับหนังสือนะครับทุกผู้ชมครับ
คือเพื่อไทยที่คุณหมอชนนั่นแถลงก็คือ
เขาก็ยังไม่ได้บอกว่าเขาจะจับมือกับพักไหนบ้างนะ
จะมีสองลุงที่ทางฝั่งกลุ่มผู้ชุมนุมมองว่า

เนี่ยเดี๋ยวต้องรอฟังพรุ่งนี้นะครับ
ไม่ว่าจะเป็นพลังประชารัฐหรือว่ารวมไทยสร้างชาตินะครับ
สุดท้ายสถานการณ์ก็โอ้โหกว่าจะคลี่คลายได้นะครับ

ตอนที่ทางเพื่อไทยกับก้าวไกลเขานัดประชุมกันนะฮะ ค่ะ
แล้วสื่อมวลชนก็มารอทำข่าวอยู่เนี่ยนะครับ
ทางเจ้าหน้าที่ฝ่ายอาคารสถานที่ของที่ทำการพักเพื่อไทยนะครับ
อยู่แถวถนนเพชรบุรีตัดใหม่เนี่ย

วันนี้มาเปลี่ยนกล้องวงจรปิดนะฮะ
กล้องวงจรปิดที่นี่ฮะ

จำได้ไหมวันนั้นวันที่พลังประชารัฐมา
มีการโรยแป้งเครื่องแป้งกันเนี่ยนะครับ
แล้วก็จัดชุดรักษาความปลอดภัยโดยรอบพักอย่างเข้มงวด
เอาแผงเหล็กมากั้นเอาไว้

หลังการแถลงข่าวต้องแยกทางกันเนี่ยนะฮะ

ใช่ค่ะส่วนที่ก้าวไกลค่ะ

เคลื่อนขบวนคาร์มอบมายื่นหนังสือเหมือนกัน
ที่อยากจะให้แปดพักร่วมจับมือกันให้แน่นเข้าไว้
มีคุณรังสิมันโรมสสบัญชีรายชื่อ
แล้วก็โฆษกพักเก้าไกลลงมารับหนังสือ

อยู่ก็มีหนึ่งในผู้ชุมนุมตะโกนขึ้นมาเลยค่ะพี่อุ๋ย

อย่าไปยอมมันนี่อย่าไปยอมใคร

คือคุณรังสิมันบอกว่าเข้าใจนะที่กลุ่มผู้ชุมนุมเดินทางมาวันนี้
เพราะอยากให้แปดพักร่วมจับมือกันแน่น

มันไม่ได้อยู่ที่แค่ก้าวไกลคนเดียว

เจ้าบ่าวไม่อยู่แล้วเจ้าสาวจะยังไง

ที่เขาบอกคุณหมอชนน่านบอกเราก็เหมือนเจ้าสาว

แต่ตอนนี้พอส่งไม้ต่อให้พักอันดับสอง
เป็นพักแก่นำจัดตั้งรัฐบาลเขาเลยกลายเป็นเจ้าบ่าว

คุณรังสิมันบอกว่าผมก็เข้าใจมาตลอด
อีกฝ่ายนึงจะไปมีภรรยาน้อยจะไปมีกิ๊กเนี่ย

กลายเป็นวันนี้เอ้าหย่ากันซะแล้ว

คุณรังสิมันก็ขอบคุณประชาชนที่มาให้กำลังใจก้าวไกลนะคะ
แล้วก็บอกว่าการแยกทางกันวันนี้เนี่ย
ไม่ใช่การตัดสินใจของก้าวไกล

คือความฝันของพี่น้องประชาชนที่ไปไม่ถึงฝั่ง
นี่คือคำพูดของคุณรังสิมันโรมนะคะ

คุณรังสิมันยังบอกด้วยว่าถึงก้าวไกลจะอยากจับมือไว้
แต่ก็ต้องยอมรับว่าก้าวไกลฝ่ายเดียว
จับมือข้างเดียวมันไม่แน่นหรอกค่ะ

ก้าวไกลเขาก็ถอยมาเยอะแล้ว
เอาฟังเสียงคุณโรมหน่อยไหม
แต่ว่า ผมเข้าใจมาโดยตลอดว่าเราแต่งงานกันแล้ว

แต่ว่าวันนี้เนี่ย อาจจะไม่ใช่เรื่องของ เจ้าสาวลอเกอร์
แต่มันคงเป็นเรื่องของกำลังจะมีการหย่ากันมากกว่า
ไม่ใช่เป็นเรื่องแบบนั้นนะครับ
ไม่ทราบ ถามต้องถาม